ร้องได้ให้ล้าน

พี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน แม่ซีน่ารู้ไหม
ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพอร์เฟคที่สุดของซีน่า เพราะว่าเราร้องแบบสบายไม่กดดันเสียงดีลูกคอแล้ว
เสียงเขามีเอกลักษณ์ ร้องมีวิธีร้องของตัว
เอง สุดยอดมาก พอร้องไปแล้วรู้สึกไงบ้าง โล่งค่ะไม่ตื่นเต้น

ขอให้ซีน่าทำได้สำเร็จตอนนี้ร้องไปแล้ว
เหลือเพียงคำเฉลยเท่านั้นที่เราต้องรอลุ้นกันว่าเป็นยังไง

และเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องซีน่าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โชคได้โชคได้โชคได้โชคได้โชคได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องซีน่า ร้อง

ขอบคุณพระเจ้า
ร้องได้ครับ
ยายยังไงคุณยาย

ร้องได้แบบนี้ค่ะ
สี่หมื่นบาทนะครับ

แม่หนูทำให้แม่ได้แล้วนะ

คนที่ดีใจไม่แพ้ไปกว่าซีน่าเลยก็คือคุณยาย

วันนี้พอคุณป่าประกาศว่าซีน่าร้องได้สี่หมื่น

ที่อยากจะได้ซื้อตัวเครื่องบินให้ลูกกลับมาหาลูกหาหลานค่ะ

เคยคิดโกรธลูกสาวบ้างไหมครับ?

ชีวิตพ่อแม่ก็ลำบาก
ก็ภาวนาให้ลูกกลับมาหาหลานเร็ว

ซีน่าเพลงต่อไปเนี้ยเป็นเพลงที่สี่
ซึ่งเป็นเพลงตามเป้าของซีน่า

เพลงนี้คือเพลงที่สี่ที่ตั้งเป้าเอาไว้

แล้วก็อินโทรเพลงที่สี่

ในใจ

โอเค

สีหน้าจะ

ช่วย

เพลงนี้จะ

ขอบคุณครับ

สู้ค่ะ

ขอบคุณครับ

ใช้ค่ะ

ที่สามกับสี่เลือกไปแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำ

เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่ห้าแผ่นที่หก

ลุ้นกันครับแผ่นที่หนึ่งนะครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่แผ่นที่สอง
แผ่นที่หนึ่งก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ

ที่เราคิดว่าเป็นปัญหากับเราที่สุด

อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย

อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
นี่มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง
ส่งยิ้มอีกนิดข้าจะคิดจริงจัง
และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ โอเคไหม ถ้าอย่างนี้โอ เคแล้วไหม จะไม่ กวนนะพร้อม นะ พร้อมนะ หายใจลึกๆลูก นะตาม นี้เลยร้องตามนี้เลยนะ นะครับอ่า เพื่อสมาธิตั้งใจให้ดี มา เอาละครับมา
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
กระดิกนิ้วชี้ อีกดู

เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง
เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่
ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง
ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง
และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ
มีแฟนแล้วไม่เอา รักเขาแล้วไม่ดี
มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
อยากเจอคนจริงใจ

อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต